ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่พิศนุโลกนะคะก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนคือมี
ด้านหน้าชนท้ายรถบรรทุกเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปสองคน
อะค่ะนำร่างของคนเจ็บออกมาคุณผู้ชมดูสภาพรถ อื้อหือ
ชนท้ายแบบเต็มเต็มแบบนี้อัดก๊อปปี้อยู่ท้ายรถบรรทุกอะ
เข้าไปครึ่งคันอะรถกระบะอะนี่ค่ะครับ
เมื่อช่วงบ่ายนี้เองคุณผู้ชมคะถนนสายพิษณุโลกหล่มศักดิ์นะคะ
ที่นั่งข้างคนขับอะค่ะ มีคนเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถสองราย
กู้ภัยนำออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย
คนเจ็บก็คือนายทองสิทธิ์เสถียรขันอายุห้าสิบห้า
เป็นชาวอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแต่สุดท้ายนายทองสิทธิ์คนนี้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ นางนภารัฐกองมณีอายุสี่สิบแปดเป็นชาวอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
คุณหมอบอกว่ายังต้องดูอาการค่ะเพราะว่าหนักนะคะ
อยู่ ไอ ซี ยู แล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชอำเภอเมืองพิษณุโลก
ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็คือนายสุธินทการุณอายุสี่สิบสาม
เป็นชาวอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือกระบะขับมุ่งหน้าไปเพชรบูรณ์ จุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นเขาค่ะ
มีรถบรรทุกอยู่เลนซ้ายก็คือขับช้าช้าครับ
แต่คนขับรถกระบะคงตั้งใจจะแซงแล้วแซงซ้ายไงฮะ
แต่ไม่ทันเห็นว่ามีรถบรรทุกเขาขับอยู่ช้าอยู่เลนซ้าย
ก็เลยไปชนท้ายรถบรรทุกแบบเต็มเต็มอัดก๊อปปี้เข้าไปแบบนี้ครับ
นี่ค่ะเจ้าที่บอกว่าอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับ